และทีมชาติไทยมีข่าวออกมาว่า
สาวลายหนึ่งออกมาแฉว่าเกือบถูกคมคืน

แล้วเคยมีข่าวว่าจีบแพทย์ด้วยเธอ
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบเมษาที่ผ่านมานี้เองนะคะ

ถูกหลอกพาไปที่บ้านก่อนจะถูกหวานล้อมแล้วก็ลากขึ้นห้อง

ต่อสู้ขัดขืนแล้วก็มีเพื่อนมารับไปในที่สุด

ผู้หญิงเล่าว่าจะถูกลากขึ้นไปบนห้อง คือเหตุการณ์

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกัน
ผมพอดีผมเป็นคนชอบอ่านเรื่องพวกนี้
คือผมอะเท่าที่ติดตามข่าวมานะก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
สองคนนี้เขาเขารู้จักกันแล้วก็เหมือนกับมีการจีบจีบกันบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่ม

มีการคุยเล่นนู่นนี่นั่นเสร็จมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคุณแบล็คเนี่ย
ก็เหมือนว่าไปบอกผู้หญิงคนนี้ว่าเดี๋ยวจะไปส่งบ้านนะ
เสร็จ อ่าเขาเขาขึ้นรถไปนะครับพอขึ้นรถไปเสร็จระหว่างทางเนี่ยนะครับ นี่ครั้งที่สาม
ก็ปรากฏว่าก็นั่งกินข้าวกันก่อนนั่งข้าวที่เซ็นทรัล เซ็นทรัล แจ้งวัฒ นะ อา ค่ะ แจ้ง
เสร็จ ปุ๊บเนี่ยแบ็คก็บอกเออเดี๋ยวแบ็คจะไปส่งนะ อ๋อใกล้ๆเมืองทอง
ขอไปอาบน้ำก่อนค่ะก็เลยผู้หญิงก็โอเคได้พอไปถึงเสร็จปุ๊บ

เสร็จปุ๊บคุณแบ็คก็ส่งไลน์มาบอกว่า
ขึ้นมาข้างบนสิข้างบนเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยข้างล่างเนี่ยร้อน

แกก็บอกขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
ผู้หญิงก็บอกไม่ขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยจะกลับแล้ว

หลังบอกเออเนี่ยไม่รู้ว่าจะกลับแล้ว
แม่ก็เลยเหมือนกับเหมือนกับโมโหอะก็เลยแกก็ไม่รู้ว่าแกก็ส่งไลน์
กลับลงไปบอกว่าทีกูมึงอย่างนู้นอย่างนี้ทีกับคนอื่นลงไป

ก็เลยแบบออกไปอะ เนี่ยค่ะไลน์ที่เขาคุยกันในช่วงที่ พูดเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย แต่ก่อน
แต่ก่อนนั้นก็ในในวันเดียวกันเนี่ย

แล้วก็กระชากขึ้นกระชากให้ขึ้นไป

ผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมก็สะบัดสะบัดแล้วก็ไม่ยอม

ผู้หญิงก็เลยออกไปแล้วก็โทรศัพท์บอกให้เพื่อนมารับ

อันนี้ก็ไม่ใช่อยู่นะเออโอเค
ตามข่าวที่ถึงกับไปบนห้องนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ

แต่ผู้หญิงพยายามต่อสู้ไม่ยอมขึ้นไป

ถูกกระชากเพื่อจะขึ้นไปอะไรอย่างนี้
พอเสร็จปุ๊บก็อย่างที่คุณเมียวบอก

ที่บอกว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้าง
คุณแบ็คก็ไลน์ไปหา

นึกถึงเหตุการณ์วันนี้ดีนะเธอ

ให้เราให้อภัยง่ายมันคงไม่ใช่หรอก

อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ามีการพาดพิง
เพราะว่ามันเป็นไปตามข่าวแล้วเราก็หยิบเนื้อข่าวเนี่ยมามา

บอกว่าขอโทษทีนะครับที่ออกมาพูด
คือยอมรับว่าด่าจริงตะคอกใส่จริง
แต่ถ้าหากว่าข่มขืนหรือว่าไปฉุดกระชาก
หรือว่าหาว่าภาคผู้เยาว์เนี่ยผมไม่ยอม พิสูจน์ได้ เออ

จะด่าอะไรเนี่ยกรุณาเช็คหน่อยว่าจริงหรือไม่จริง

แต่แค่ต้องการให้ทุกท่านที่รู้ข่าวนี้

ถึงแม้ว่าจะพูดในแง่ของ

ปุ๊บผู้หญิงบอกว่าไม่เอาไม่ไปไม่ไป

พี่ขอคุยกับแม่เอง แม่ แล้วคุยกับแม่

ถ้าบอกว่าแวะบ้านนี่แม่คงไม่ยอมชัวร์ไง
อืม นี่ไง สุดท้าย น้องโทรไปบอกแม่ว่าแบบไปแวะ แวะบ้านงี้ แล้วพอ
ดิ้นหลุดมาแล้วไม่ได้โดนกระชากแล้ว

เพื่อนเขามารับคือน้องเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้วิ่งออกจากบ้าน

ถึงถามว่าแล้วจะทำยังไงกับคนนี้เนี่ยนะ

ซิโก้ก็บอกเป็นในว่านักฟุตบอลทีมชาตินั้น
ฟอร์มดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีระเบียบวินัย
แล้วก็บอกว่าควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนไทย
ส่วนคดีของแบ็คอาทิตย์ล่อลวงสาวพรากผู้เยาว์นี้
ขอให้ดูผลสืบสวนก่อน
ยังไม่ตัดสินเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ตัดสิน

ไม่ใช่แค่ฟอร์มดีอย่างเดียวแล้วจะเอามาติดทีมชาติ
ต้องดูองค์ประกอบในด้านอื่นด้วยที่สำคัญ

ล่าสุดวันที่สิบสองนะคือเมื่อวานนี้กองหลังจอมเฉา
ได้ออกมาโพสต์อย่างที่คุณหนุ่มเพิ่งอ่านไป
และคู่กรณีได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คว่า
เข้าแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว

ขนาดนั้น คุณอยู่ในบ้านกันคุณคุณนั่ง ในบ้านเขาแน่ๆเลยอะ รู้ละเอียดกว่า
ที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่หรือไง อะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะ
แพทณปภา ให้วันไทย ส่งให้แพท
คุณแบ็คส่งให้แพทย์แล้วก็ไปลงในไอจีเขาด้วย
แพทย์ถึงได้ออกมาโต้กลับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย เออนี่ไงไหม
อนะเอาเอาเอามา ต่อไปเป็นเรื่องแก้ร้อนกันบ้าง ผมว่าผมว่า
มันอยู่ในช่วงของความขนองอะนะวัยรุ่น วัยรุ่น
ต้องระวังนะจริงคือทางคงจะแบบใช่อย่างคุณว่าค่ะน้อง
นะเดี๋ยวขอไปเอานู่นเอานี่บนห้องก่อน นี่นี่นี่ในฐานะผู้ชาย
เป็นแบบนี้ ในฐานะผู้ชาย แล้วถ้าผู้หญิงยอมไปอันนี้ไม่เกี่ยวกับเคสคุณคุณคุณ
คืออันนี้ไม่เกี่ยวคุณแบ็คนะฮะไม่เกี่ยวกับน้องผู้หญิงคนนั้นนะ
นิสัยนิสัยของผมในยี่สิบกว่าปีก่อน

มาเที่ยวที่นี่แหละเดอะพาลงพาเลสเนี่ย
ที่นี่เลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ตั้งเรือพาเลส

เสร็จปุ๊บเนี่ยกลับบ้านบางทีก็มีผู้หญิงไปด้วย

เดี๋ยว ผู้หญิงก็ไปนั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย มุกนี้มุกนี้แล้วยังไง พอเขา

ผู้หญิงนั่งรถไปเนี่ยเรามีความหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ว่ายอมไปด้วยแสดงว่าต้องมีอะไรต้องคิดนิดนึง

ไร้ประสบการณ์ก็คิดว่าเกรงใจ ถึงแม้ว่าจะ
ถึงแม้ว่าจะมีอยู่น้อยมาก
ก็มี โอ้ยน้อยเหลือเกิน
ส่งก็ได้แวะบ้านก็ได้แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องอะไรต่อไง ซื่อจริงๆมี
เขาอาจจะคิดอย่างนั้น ทีนี้ก็จะบอกว่าอย่าซื่อ เพราะผู้ชายเนี่ยเขาคิดแล้ว

ผู้ชายบอกเดี๋ยวไปส่งบ้านนะไประหว่างขับรถบอกว่าเออเดี๋ยวขอแวะบ้านก่อนนะ
ผู้หญิงโอเคได้ค่ะไปนั่งไปรอไปรอผู้ชายมันคิดไปมันมันไม่ได้คิดแค่อย่างคุณคิดไงมันคิดไปอย่างนี้แหละ
คุณหนุ่มมายี่สิบปีก่อนคุณหนุ่มมีอย่างนี้บ่อยไหมคะอันนี้พูดให้เป็นความรู้ของคุณอันนี้พี่พูดจริงไม่ได้ไม่ได้กัด

เมื่อก่อนบ่อย ยอมรับกับ ผู้ชาย เลยบ่อยแล้วคุณก็เชื่อว่า ผู้หญิง
แต่คุณไม่ได้ภาคผู้เยาว์ใช่ไหมคุณเอาเอาแบบเป็นหมายถึงว่าที่ติดไปนี่คือดาราดาเลอ
คือในสมัยนั้นผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีโลกโซเชียลหรือสื่อแบบนี้ถ้าเกิดสมัยก่อนนะมีสื่อหรือมีโลกโซเชียลแบบนี้นะ

สิบแปดละ นั่นน่ะดี เฮ้ยตอนนั้นคุณก็ผู้เยาว์คุณก็
ไม่รู้อะจริงมันเป็นความคึกขนองแต่ผมบอกเลยว่า พอมันผ่านประสบการณ์มาก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์เรามาเตือนนะ
เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยณวันนี้มันอันตรายมาก ทั้งตัวผู้หญิงเอง คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะเออผู้ชาย ผู้ชายเขาไม่ได้คิดแบบเราคิด
ส่วนผู้ชายเองก็อันตรายมากเพราะสมัยนี้มันมีอย่างนี้คุณถูกแคปไลน์ออกมาแฉอย่างนี้

ต่อให้คุณออกมาแก้ตัวมันก็เท่านั้น